ต้องมาดูพี่ท่านนี้ค่ะพี่รุ่งสุริยาค่ะ

แต่หนึ่งอาชีพนะที่พี่แกบอกว่าโอ้โหพี่เปิดรับใครแบบจะจ้างได้เลยค่ะ
หมอทำขวัญนาคคุณผู้ชม

ต้องแหล่ได้แหละสิแจ๊กกะลีนก็ต้องมา

อย่างพี่ลุงเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง

ทำขวัญหน้ากลางวันกลางคืนพี่เล่นคอนเสิร์ตได้

ล่าสุดแกเปิดใจกับน้องดิวดุดดิว

โหมันจะเป็นอะไรไปฟังเลยค่ะ
สไตล์ของเราในมุก
มีมุกอะไรสอดแทรกไปอะไรอย่างนี้

ในช่วงกล่อมนาคเนี่ยก็จะเป็นเพลงติงนังบ้างอะไรบ้าง

เคยมีแบบเจ้าภาพนะครับ
เชิญไปทำขวัญและขณะที่ร้องกล่อม
กล่อมหมายถึงว่านาคเลยก็จะนอนหนุนตากแม่

ก็เล่นร้องติงนังไงละนาดก็เล่นไปอย่างนี้

ติงนั่งนั่ง อะไรอย่างเงี้ย คือ มันได้หมดเลไม่ หน้าเขาก็ต้องซึ

ส่วนแม่ญาติญาติเขาก็สนุกสนานกับเพลงไง
อย่าจ้างเลยถ้าหมอทำขวัญเป็นคุณเนี่ยดิฉันไม่ไหวจริง
เพราะอารมณ์คนฟังจะไม่อยู่กับเนื้อกับ

เจ้าแม่น้องแจ๊คเล่นไปนะคุณผู้ชม